เราก็เป็นแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น

มันเหลือเชื่อที่หนึ่งเวทีระดับโลกที่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก
จะมีการประกาศรางวัลผิด
และเมื่อผิดแล้วไม่ได้แก้ทันทีนะฮะ
ทิ้งไปประมาณเกือบสองนาที

ผมขอรับผิดเองมันเป็นความผิดของผม

คนวิเคราะห์คือหลังจากนี้ทุกอย่างมันจะติดตรึงไปที่ทุกคน

รวมถึงคุณผู้ชมคนดูที่อยู่ในที่แห่งนั้น
แล้วก็คนดูทั่วโลกนะครับก็
แหละครับก็เลยกลายเป็นเหตุใหญ่ที่อยากให้คุณผู้ชมส่งไลน์มา
ร่วมแสดงความคิดความเห็นกันเพราะว่าข่าวช่วงแรกเนี่ย

คือมันมีสองทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งก็คือผิดจริงแหละ
กับทฤษฎีที่สองคือโผหรือผลรางวัลถูกสับเปลี่ยนหรือเปล่า
มีสามด้วย มีมีอิทธิพลมืดหรือเปล่า?
อีกอันหนึ่งคือเขาบอกว่าเป็นการตั้งใจ
เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เปลี่ยนมือผู้จัดไง
ตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมาคือโดนัลด์ทรัมป์
ผู้ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐปีล่าสุดนี้
แต่ว่าเมื่อปีนี้เขาแยกกันกับทางพาร์ทเนอร์
เป็นพาร์ทเนอร์ที่เอามาทำเอง
โดนัลดทรัมป์ไม่ได้จัดแล้วก็กลายเป็นผู้จัดรายใหม่
คราวนี้ก็เลยแบบดราม่ากันเยอะมากคุณผู้ชม
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูช่วงเวลานั้นนะ
ช่วงเวลาที่เรียกว่าเหมือนฟ้าผ่าลงกลางเวที
แล้วก็เหมือนกับการที่มังกุฎตกไปที่ศีรษะ
ลิปปินส์เนี่ยก็เผยทั้งน้ำตาเหมือนกันว่า เป็นการคว้ามงกุฎที่ไม่ค่อยเป็นไปตามประเพณีสักเท่าไหร่ ครับ อืม
ไปฟังเสียงคือเรามีคลิปทาง

ตรงจุดนี้แล้วก็ดีใจสำหรับทุกคน
ดีใจกับทุกคนดีใจกับมิสฟิลิปปินส์ที่ได้ตำแหน่งด้วย
อยากจะขอบคุณแฟนที่ช่วยโหวต
แล้วก็ส่งให้เธอมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้แล้วก็เป็นเสียงเพื่อนนางงามเนี่ย
เฮกันเข้ามาแล้วก็แบบเหมือนกับว่าปลอบใจเธอ
ที่เป็นได้รองอันดับสองเธอก็บอกว่า

คือเขาไม่มั่นใจว่าตกลงยังไงกันแน่เพราะเขาก็เริ่มสับสนแล้ว

คือมันก็เป็นการได้มงกุฎที่ไม่ค่อยจะถูกต้อง
ประเพณีแบบที่มันควรจะเป็นบนเวที
ใช่สักเท่าไหร่ก็มันมัน
ปี สองพันสิบห้า คือยังไงงง ปี สองพันสิบห้า
งงอยู่แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะไม่ว่าอย่างไรก็ตาม
มันจะมีอีกภาพหนึ่งที่คนถ่ายว่า
หลังจากที่มีการสวมมงกุฎให้ทั้งสองคนแล้ว

แต่ว่ามันมีคลิปเผยแพร่ออกมาว่าหลังจากสวมมงกุฎให้ฟิลิปปินส์แล้ว
เป็นประเพณีที่นางงามคนอื่นๆอีก แปดสิบ อีกเจ็ดสิบกว่าประเทศเนี่ยจะต้องเข้า มากอด จะต้องเข้ามา อืม ใช่
นางงามหลายคนเดินไปกอดไม่ถูกคุณ
เป็นช่วงเวลาแห่ง ความอึดอัดฮะความน่าลำบากใจ

มอบมง โอ้โหแต่ยังไงชาวเน็ตไทยเขาก็เฉลยให้แล้วฮะ
เหมือนมีแบบว่ารุ่นล่าสุดแล้วก็รุ่นล่าสุดกว่า
รุ่นแบบเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง

เขารับผิดคนเดียวแล้วสิ่งสำคัญที่เขาพูดคือว่า

พวกเธอไม่ได้ผิดเลยมันเป็นความผิดของผมเอง